ตำรวจสพสัตหีบนะคะนำตัวชายวัยหกสิบแปดปีที่เมาแล้วหึงโหด
แทงภรรยาตัวเองวัยห้าสิบสี่ปีจนเสียชีวิตคาห้องพักค่ะ
สาเหตุนั้นเกิดจากไปเชื่อเพื่อนในวงเล่าที่บอกว่าภรรยาแอบปันใจให้ชายอื่น

โดยตำรวจก็ได้นำตัวผู้ก่อเหตุมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ติดตามจากรายงานเลยค่ะ ตำรวจสภ.สัตหีบนำตัวในเร็กสังกระสุกอายุ หกสิบแปด ปี ผู้ต้องหาแทงนางสมควรเลือดขุนทศอายุ ห้าสิบสี่ ปีภรรยาของตัวเองในสภาพสางเมามาทำแผ
ประกอบคำรับสารภาพที่ห้องเช่าที่เกิดเหตุตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนายเล็กยอมรับสารภาพทำไปด้วยความหึงหวงหลังเพื่อนในวงเล่าบอกว่าภรรยาแอบปันใจให้ชายอื่นช่วงที่ตนไปทำงานออกเรือประมงนานนับสัปดาห์
หลังดื่มสุราจนเมาได้กลับห้องเช่า
ตัดสินใจคว้ามีดทำครัวแทงภรรยาไปหนึ่งแผลจนล้มลงแน่นิ่ง
จากนั้นจัดท่าทางร่างของภรรยาโดยนำผ้าห่มมาอำพราง
ก่อนจะนำมีดที่ก่อเหตุไปทิ้งไว้ในสวนหลังบ้าน
แต่ยังไม่ทันได้หลบหนีชาวบ้านในพื้นที่รวบตัวเอาไว้ได้ทัน
เพื่อนข้างห้องยืนยันนางสมควรไม่เคยนอกใจ

จนถึงตำรวจมาตอนคืนพี่กลับมาน่ะ ยังบอกตำรวจอีกผมแทงเองมันมีชู้
ลุงเล็กไปทำอย่างนั้นทำไม
เช่นเดียวกับข้อมูลอดีตเพื่อนร่วมงานของนางสมควร
บอกว่าชีวิตของนางสมควรน่าสงสารเหมือนตัวคนเดียว

ไร้ญาติขาดมิตรทำงานที่ร้านอาหารด้วยกัน

กระทั่งตัดสินใจย้ายออกไปอยู่กินกับนายเล็ก

เช้าวันเกิดเหตุนางสมควรมาหาที่ร้าน

ก่อนมารู้ข่าวว่าถูกนายเล็กสามีของตัวเอง
ฆ่าตายในช่วงค่ำในวันเดียวกัน
หาตลอดค่ะเขาก็ไปหาที่ร้านตลอด เขาไปคุยกับพวกเจ๊พวกน้าพวกอะไรที่เคยทำงานด้วยกันเคยทำงานร่วมกัน ไม่ ไม่ไม่เขาไม่เขาทะเลาะกันจริงแต่เขาไม่เคยลงไม้ลงมือ แต่ขั้นนี้รุนแรงมากถึงก็แทงกันไม่มีค่ะไม่มีเขาก็ผู้หญิงคนนี้ชอบกินเหล้าขี้เมา เมาทุกครั้งก็มีเรื่องเขาไปชั่ว
ก็ผู้ชายคนนี้ก็กินเหล้าเหมือนกันอีกก็เลยเวลาเมาแล้วคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเขาก็เห็นเขาก็รักเขารักดีคนดีนะ แต่เราไม่รู้อีกท่าไหนเพื่อนไปพูดกรอกหูแล้วตอนเมาด้วยจบเลย พันตำรวจโทชูศักดิ์ ปิ่นรัตน์
รองผู้กำกับสืบสวนสพสัตหีบ
ระบุการสืบสวนมูลเหตุจูงใจของนายเล็ก
เบื้องต้นมาจากการดื่มเหล้าจนเมา

คุมสติได้หลังคุยกับเพื่อนเรื่องภรรยาอาจมีชายอื่นช่วงไปทำงาน
สอบสวนเพื่อนคนดังกล่าวบอกว่าเป็นเพียงการตั้งข้อสังเกตไม่ได้มีหลักฐาน
ผู้ตายคบหาชายอื่นแต่นายเล็กกลับเชื่อสนิทใจไม่ดูข้อเท็จจริงจึงก่อเหตุขณะมึนเมา
ตำรวจแจ้งข้อหาในเล็กฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ส่งตัวให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
สุภกิจตะโกจีนถ่ายภาพสุชาดาสิริคงข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน